ขณะ เดียวกันอีกคนนึงก็จะเลิกเหมือนกันเรียกคำว่าเลิกก็ได้หรือเรียกคำว่าศึกก็ได้ลาสิกขาก็ได้ฮะก็คือพระมหาไพวันท่านประกาศไว้ก่อนหน้านั้นแล้วว่าเตรียมแล้วฮะเท่ากับว่านับถอยหลังไม่เกินสัปดาห์นี้ท่านจะต้องออกจากใต้ร่มกาสาวพัฒน์แน่นอนฮะสัปดาห์นี้เหรอ ครับ
สัปดาห์นี้แหละเป็นความเคลื่อนไหว
เมื่อวานนี้ไปออกงานร่วมกันครั้งสุดท้ายของคู่หูดูโอจีวรเหลือง
ก็คือพระมหาสมปองขวามือกับพระมหาภัยวันซ้ายมือครับ
เมื่อวานนี้งานสุดท้ายที่รับกิจนิมนต์ร่วมกันในฐานะพระ
เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ฮะ
พระมหาสมปองท่านพูดแถลงให้สัมภาษณ์แทนพระมหาภัยวัน

ทุกเรื่องแทนก็รักกันพี่น้องกันสนิทสนมกันฮะ
พระมหาสมปองตาลปุตโตท่านก็บอกว่าเนี่ย
นี่คืองานรับกิจนิมนต์ออกรายการร่วมกันครั้งสุดท้ายกับพระน้องชาย
ที่เป็นคู่หูดูโอไปเทศนาไหนตอนไหนเนี่ย

พระมหาภัยวันอันนี้พระมหาสมปองบอกนะ
พระมหาภัยวันท่านอาจจะลาศิกขาก่อนวันที่สี่หรือห้าธันวาคม
เตรียมการอะไรมากไม่มีเลิกไม่มียามเลยเหรอ

พร้อมเมื่อไหร่ก็ลาศิกขาได้เลยงานไม่ยุ่งยาก
คู่ดูโอนี่งานสุดท้ายในฐานะพระสงฆ์แปลง่าย
หากในโอกาสหน้าจะโคจรมาเจอกัน
คราวนี้จะมีพระหนึ่งกับคุณโยมหนึ่งแล้ว
จะไม่ใช่พระทั้งสองรูปอีกต่อไปนะครับ

มีความเคลื่อนไหวจากพระมหาภัยวัน
เคลื่อนไหวคือไม่เคลื่อนไหวอ้าวแล้วพูดได้ไหม

ท่านไม่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมลาศิกขา
แต่ประการใดมีเพียงอันนี้อันนี้ตอบหมดเลย
อันนี้คือการตอบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้น
ในห่วงเวลาอันสั้นนี้
พระมหาภัยวันท่านโพสต์ภาพพระมหาทองสุข
เหมือนเป็นพระลูกศิษย์ของพระมหาภัยวัน
พระมหาทองสุขทำอะไรทำความสะอาดห้องห้องพักของพระมหาภัยวัน
ทำความสะอาดห้องห้องพักคือกุฏินะ

พระมหาทองสุกเนี่ยถ่ายภาพร่วมกับคู่กับป้ายพระมหาภัยวัน
และถ่ายภาพเนี่ยเหมือนกับยิ้มแหยงยิ้มเฟื่อนยิ้มเจือน
เหมือนอารมณ์ยิ้มไปอาจจะร้องไห้ไป

ไม่มีอรุมเจาะแล้วฮะอรุมเจาะนี่ก็คือจะเป็นพระมหาภัยวัน
แต่พอเป็นพระมหาทองสุขเหมือนกับรับรู้ว่าอนาคตอันใกล้พระมหาภัยวันไปแน่
เป็นรอยยิ้มที่สร้างความรู้สึกแบบจี๊ดใจลูกศิษย์ลูกหาเหมือนกันนะครับ
พระมหาภัยวันโพสต์ขอบคุณท่านพระมหาทองสุขประเรียนธรรมข้าประโยคนะ

ที่ช่วยเป็นธุระทำความสะอาดและส่งมอบกุฏิที่เคยพัก
เคยอยู่ส่งมอบคืนให้กับวัดสร้อยทอง
อันนี้จึงกลายเป็นคำตอบแทบจะทั้งหมดแล้ว
และก็ฝากดูแลเจ้าคุณอุทัย
หรือพระอาจารย์พระราชปัญญาสุธีแทนผมด้วย
นี่พระมหาภัยวันฝาก อันนี้ที่บอกว่ายิ้มเฟื่อนๆเจือนๆ
ยิ้มเหมือนประหนึ่งว่าจะร้องไห้นี่คือพระมหาทองสุขฮะ
ยิ้มแบบนี้พอสังเกตไปแล้วดูย้อนกลับไปดูที่ห้องอีกที
พอไปดูที่ห้องอีกทีเอ้าแล้วจะศึกได้ไง
ท่านบอกว่าจะศึกในอีกสี่วันห้าวันข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวท่านก็คงกลับวัดสร้อยทอง

ไม่เหลืออะไรให้อยู่อาศัยอีกแล้ว
นี่คือสิ่งที่บ่งบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าการศึก
หรือลาศิกขาจากการเป็นพระของพระมหาภัยวัน
ครั้งนี้จะไม่เกิดขึ้นที่วัดสร้อยทอง
แต่อาจจะเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่
เพราะท่านรับกิจนิมนต์มีถ่ายรายการที่นั่น

นอกจากกุฏิที่โล่งของวัดสร้อยทองแล้ว
ที่จังหวัดเชียงใหม่เหมือนอะไร
เริ่มมารวมเนื้อรวมตัวกันโดยนัดหมาย
รู้ได้ไงเจอพี่น้ำฟ้า
ไปเจอพี่น้ำฟ้าแฟนหมอปลาภรรยาหมอปลา
แล้วก็หมอปลาก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วย
เข้าใจว่าทั้งสองท่านมาโดยได้นัดหมาย
แล้วอาจจะส่งท้ายภายใต้ร่มกาสาวพัฒน์ของพระมหาภัยวัน

มีความเป็นไปได้สูงว่าพระมหาภัยวันท่านอาจจะลาสิกขาหรือศึกที่จังหวัดเชียงใหม่
ไม่ใช่วัดสร้อยทองและศึกเมื่อไหร่ศึกก่อนวันที่สาม สี่หรือห้านี้
นับถอยหลังอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะฮะ